ไปดูที่จังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยทีนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่เหล่าสาธุชน
เขาร่วมกันจัดพิธีอันเชิญรูปหล่อหลวงพ่อโตองค์จำลองแห่ทางน้ำแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ไปไหว้พระกันหน่อยเพื่อความสบายใจ
พาคุณผู้ชมมาที่นี่วัดหลักศรีราชสโมสรจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เขามีการจัดพิธีอันเชิญรูปหล่อหลวงพ่อโตองค์จำลอง
แห่ทางน้ำแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยเต็มไปด้วยเรือแห่และเรือร่วมขบวน
นับร้อยลำนะคะเขาจะแห่ไปตลอดคลองดำเนินสะดวกเลย
ประมาณสามสิบสองกิโลเมตรและผ่านไปสามจังหวัดนั่นก็คือ
สมุทรสาคร สมุทรสงครามและราชบุรีไง ที่อยู่ติดคลองดำเนินสะดวกไปนะคะ
แล้วตลอดสองข้ามลำคลองที่เรือแล่นผ่านเนี่ยนะชาวบ้านจะมีการตั้งเครื่องเส้นไหว้บูชา
อันนี้ตามความเชื่อที่ปฏิบัติมาอย่างช้านานนะ
สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโตวัดหลักศรีราชสโมสรนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
โบราณสมัยอูทองเลยนะคุณถูกพบที่วัดร้างแห่งหนึ่ง
บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
ตอนแรกเคยอันเชิญมาประดิษฐานที่วัดดอนมโนราต่อมาในปีพศ
เจ็ดสิบ หลวงพ่อแฟงอดีตเจ้าอาวาสได้อัญเชิญมาประดิษฐานยังวิหารวัดแห่งนี้
มีเรื่องเล่าตำนานต่อมาเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นไหมคะ
สาธุชนก็มารอชมบารมีอยู่ริมสองฝั่งข้างทางแบบนี้เลย
สาธุชนมากราบไหว้ขอพรและปิดทองเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
ยิ่งช่วงงานปิดทองประจำปีนะคุณคนยิ่งเยอะ
นี่คุณดูนี่เป็นร้อยลำเรือแล้วว่าเยอะแล้ว
ถ้างานปิดทองประจำปีเยอะมากยิ่งใหญ่มากนะคะ
เขาจะมีการกำหนดจัดขึ้นแรมสามค่ำเดือนสี่ของทุกปี
ก็คืองานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าแล้วยาวไปจนถึงสิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
ยังมีเวลาแวะเวียนกันไปได้เลยนะคะยังไงอนุโมทนาสาธุนะ
เป็นเหมือนประเพณีแห่พระทางน้ำที่ให้เห็น สาธุค่ะ